พอตำรวจมาถึงตำรวจก็งงเหมือนกันว่าทำไมรถคันนี้ถึงหายไป
แต่ตอนแรกเนี่ยถามก่อนบอกว่าเอางี้ดีกว่าเดี๋ยวผมแกะรอยจากกล้องวงจรปิดให้เดี๋ยวตามหารถให้

แต่สุดท้ายตามเจอแล้วนะคะรถคันนี้นะคะ
เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบนาที สามทุ่ม
เมื่อคืนที่ผ่านมาค่ะตำรวจเข้าไปตรวจสอบ
เหตุคนร้ายขโมยรถกระบะไปจากบ้านพักหลังหนึ่ง
ในพื้นที่หมู่ที่ห้าตำบลกระโสบอำเภอเมืองอุบลนะคะ

เจ้าของรถก็คือนางสาวปิยนุษย์พาแก้วอายุยี่สิบเก้าปีค่ะ

ขโมยเนี่ยโจรกรรมรถไปกุญแจเนี่ยยังอยู่ในบ้านอยู่เลยนะคะ

ก็บอกว่าเดี๋ยวตรวจสอบกล้องวงจรปิด

แต่เจ้าของก็คือผู้เสียหายบอกว่าไม่ต้องค่ะ
จอดทิ้งไว้ในบ้านร้างหลังหนึ่งพื้นที่ตำบลขามใหญ่
คนร้ายถอดแผ่นป้ายทะเบียนเรียบร้อย
ทั้งด้านหน้าและด้านหลังเพื่อเป็นการปิดบังอำพรางนะคะ
ต่อมาตำรวจตรวจสอบกล้องวงจรปิด
พบว่ารถกระบะคนนี้มีชายต้องสงสัย
คือภาพมันเป็นช่วงกลางคืนเห็นว่าเป็นรูปร่างเป็นผู้ชาย
ขับรถมาจอดไว้ตอนสามทุ่มสามสิบเอ็ด
แล้วก็เดินเข้าไปในบ้านฝั่งตรงกันข้ามกับจุดที่เขาจอดรถไว้
เจ้าหน้าที่จึงเข้าไปตรวจสอบบ้านที่ผู้ชายคนนี้เดินเข้าไป
ไปเจอในพงศ์และนางสาวกบแสดงตัวเป็นเจ้าของบ้าน
แต่ชายคนนี้ก็คือนายพงศ์กับนางสาวกบปฏิเสธว่า
ไม่มีส่วนรู้เห็นกับรถที่ถูกโจรกรรมมา
ด้านเจ้าของรถนะคะนางสาวปียนุษย์เนี่ยกล่าวอีกว่า
ชายต้องสงสัยก็คือในพงศ์เนี่ยนะคะเป็นเซลล์
ที่ขายรถกระบะดังกล่าวให้กับเธอเมื่อปีที่แล้ว
โดยตอนที่ซื้อรถมาเนี่ยได้กุญแจมาดอกเดียว
คาดว่าอีกหนึ่งดอกน่าจะอยู่กับนายพงศ์
เขาตั้งใจติดตั้งไว้ไม่ใช่นะคะ
เปิดเผยจากเจ้าของรถแบบนี้เขาบอกว่า
เธอใช้โทรศัพท์มือถือมือถือเป็นสมาร์ทโฟนเก่าเนี่ยนะคะ
เพื่อติดตามตัวสามีเวลาหนีไปเที่ยวไปกินเหล้ากับเพื่อน
นี่คือที่มาที่สามารถตามรถได้นะคะ
แต่ว่าตอนนี้สามีใจสามี หลังจากนี้ไม่กล้าไปไหนแล้วนะคะ
แต่ว่าอย่างไรก็ตามค่ะทั้งคู่เขาดีใจนะคะได้รถกลับมานะคะ
ขณะที่ตำรวจเองเชิญตัวในพงศ์และนางสาวกบมาสอบถามนะคะ
ที่สพเมืองอุบลราชธานีเนื่องจากมีความบังเอิญจริงหรือเปล่า
ที่รถของผู้เสียหายมาถูกซ่อนไว้ที่บ้านร้างฝั่งตรงกันข้าม
ของบ้านที่ในพงศ์อาศัยอยู่ตอนนี้นะคะ
อกจากนี้ในพงศ์มีความน่าสงสัยมากที่สุด
เพราะเป็นคนขายรถคันนี้ให้กับผู้เสียหายเมื่อปีที่แล้ว
หลังจากตำรวจสอบปากคำไปเสร็จเรียบร้อยยังไม่มีหลักฐานนะคะ
สำหรับการดำเนินคดีก็ต้องปล่อยตัวไป
แต่จะเรียกตัวไปสอบปากคำอย่างละเอียดอีกครั้ง
พร้อมจะเร่งตรวจสอบกล้องวงจรปิด
เพื่อใช้เป็นหลักฐานในการดำเนินคดีต่อไปนะคะ
สามีทั้งหลายทราบกันแล้วใช่ไหม
เวลาที่ ภรรยารู้ว่าไปไหนมา